ช่วงนี้ไปดูเรื่องของเมาแล้วหึงกันหน่อย
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะดื่มเหล้ามาหลังจากนั้นมาเห็นภรรยาของตัวเอง
คือลักษณะใส่กระจมอกเท่านี้ค่ะ
นั่งอยู่หน้าห้องเช่าแล้วไปนั่งข้างเพื่อนของเขาเอง
ด้วยความหึงค่ะเข้าไปกระทืบเพื่อนรุ่นน้องคนนี้จนเสียชีวิต
ส่วนภรรยาก็ถูกทำร้ายร่างกายนะคะทุบตีจนศีรษะแตกนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสนบางพลัดค่ะ
พร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวศ
โรงพยาบาลวัชิรพยาบาลพร้อมกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
ไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นชั้นล่างเปิดเป็นศูนย์รับเช่าและจำหน่ายเครื่องรางของขลัง
ชื่อว่าร้านเต๋าสังฮีนะคะให้บริการจัดหาวัตถุมงคลสายตรง
คือบ้านของมีดีค่ะชื่อร้านของเขานะคะ
เป็นของอาจารย์เที่ยงน่วมนามาคาราวาสสายศักยันต์ชื่อดังฝั่งทน
ตรวจสอบห้องนั่งเล่นหลังบ้านค่ะพบศพนายพานุพลกังวานนครชัย
หรือเบียร์อายุสามสิบสี่ปีมีบาดแผลถูกทำร้ายที่ใบหน้ากระดูกดั้ง
มูกแตกเบ้าตาช้ำใบหูด้านขวาฉีก
ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายทรัพย์สินธรรมรัชนุสรอายุสามสิบเจ็ดปี
ชื่อเล่นชื่อเต๋าไม่ได้ไปไหนค่ะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
สภาพเมามากให้การว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองกับภรรยาค่ะ
อายุยี่สิบแปดปีคบหากันมาห้าเดือนและนายพานุพล
นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ที่บ้านนี่แหละดื่มจนเมาเลยค่ะ
เขาง่วงนอนก็เลยขอตัวไปนอนบนชั้นสองของบ้าน
จากนั้นปวดปัสสาวะค่ะเดินลงมาเข้าห้องน้ำ
แต่มาเจอภาพบาดตาเขาบอกแบบนี้นะเป็นภาพที่พันรยานุ่ง
ผ้าขนหนูกระจมอกผืนเดียวอยู่กับเพื่อนรุ่นน้อง
ก็คือผู้ตายเนี่ยบันดาลโทษะค่ะ
ใช้เท้าเตะและกระทืบนายพานุพลจนแน่นิ่ง
จากนั้นใช้เก้าอี้ฟาดภรรยาของตัวเองนางสาวอรสาจนศีรษะแตกค่ะ
นางจุธาทิพย์มารดาของแม่ของนายทรัพย์สินเนี่ยบอกว่า
ก่อนหน้านี้ก็เคยตักเตือนลูกชายแล้วว่าช่วงเข้าพรรษางดดื่มหน่อยนะเหล้าเนี่ย

จากลูกชายเป็นคนศรัทธาพระพุทธศาสนาชอบศึกษาเรื่องพระเครื่อง

ก็คือลักษณะมีศักยันต์ตามร่างกายค่ะ

ก็เลยเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะฟังเสียงแม่ค่ะ
คนเป็นแม่พูดได้คำเดียว ลูกเป็นอย่างนี้ก็คือเสียใจ อ่าเพราะว่าบอกตลอดเวลาบอกเมื่อวานก็

รักษาศิลป์ห้ามดื่มเหล้า
ให้หมั่นสวดมนต์ให้รักษาศิลป์
พูดไม่กี่วันนี้เอง พยายามเตือนตลอด
เช้าที่ผ่านมาตำรวจสนบางพลัดควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพพร้อมชี้จุดที่บ้านหลังเกิดเหตุ
จากนั้นผู้ต้องหาของครอบครัวยื่นหลักทรัพย์ประกันเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ก่อนปล่อยตัวไปนะคะพร้อมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บค่ะ